ออกมาให้ข่าวของพลตรวจโทพิสันจุลิโลกซึ่งเป็นอดีตเลขาธิการก็ยังคงดำเนินต่อไปครับ

ก่อนหน้านี้เนี่ยทางพี่เจี๊ยบก็เคยบอกแล้วนะครับว่าจะมาถามไถ่ว่าผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย
คิดเห็นเรื่องนี้อย่างไรนะครับที่มีการส่งเรื่องไปเกี่ยวกับเรื่องของการให้ตรวจสอบการทำงานของสมาคมกีฬาฟุตบอล
ดรกล้องศักดิยอดมณีครับผู้ว่าการกรกฐก็แถลงข่าวครั้งแรกเลยนะครับ
หลังจากที่รับเรื่องร้องเรียนนี้มาจากพลตรวจโทพิสันนะครับ
แล้วก็บอกว่าเรื่องของผิดข้อบังคับในเรื่องการถอดถอนพลตรวจโทพิสันออกจากตำแหน่งเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอล
รวมไปถึงเรื่องความโปร่งใสในการรับเงินเดือนของคนในสมาคมตรงนี้ครับต้องตรวจสอบไว้ชัดเจนนะครับ
แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยมันมีการตรวจสอบมาตลอดแล้วก็มีการทำหนังสือไปถึงสมาคมกีฬาฟุตบอล ในวันที่ห้าพฤศจิกายนและสมาคมก็ส่งข้อเท็จจริงตอบกลับมาแล้ว
ส่วนขณะนี้นะครับเรื่องเนี่ยมันยังไม่ยุติก็มีทั้งเรื่องที่ชัดเจนแล้วแล้วก็ไม่ชัดเจนด้วยก็ต้องให้สมาคมเนี่ยส่งเอกสารมาชี้แจงเพิ่มเติม
เรื่องที่ยังไม่ชัดเจนคือเรื่องการถอดถอนเลขาธิการเพราะว่ายังมีข้อสงสัยในเรื่องของกรอบเวลาในการเรียกประชุมว่าชอบด้วยระเบียบหรือไม่เพราะว่าสมาคมจะต้องแจ้งเชิญล่วงหน้าสโมสรสมาชิกไม่น้อยกว่าเจ็ดวัน
หลังจากนี้ครับก็จะส่งหนังสือไปที่สมาคมเพื่อให้สมาคมนั้นชี้แจงกลับมาตามประเด็นที่การกีฬาเนี่ยตั้งข้อซักถามไป และจากการที่พลตำรวจโทพิสันนะครับส่งเอกสารมาเพิ่มเมื่อวันที่สามมกราคมที่ผ่านมาก็จะให้สมาคมส่งหนังสือมาชี้แจงเพิ่มเติมด้วยทั้งเรื่องเก่าแล้วก็เรื่องใหม่แล้วก็บอกได้ว่าโทษหนักสุด
เนี่ยคือการเลือกตั้งใหม่แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายครับเพราะว่ายังมีหลายขั้นตอนกว่าจะถึงขั้นตอนนั้นนะครับที่เป็นข้อยุติว่าต้องถึงขั้นของการเลือกตั้งใหม่เลยหรือไม่นะครับ